เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายนะครับ
เมื่อหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วนะครับ
มีเพื่อนอีกคนนึงมีจักรยานยนต์นะฮะ
ที่ติดเครื่องรออยู่ข้างนอกนะครับ
จังหวะนี้ฮะเหมือนกับจะล้วงนู่นนี่นั่นนะฮะ
หมวกใส่แมสปิดบังใบหน้านะครับ
มีคนมาเลือกซื้ออยู่ด้วยนะครับแล้วไปเลยฮะ
จังหวะนี้นะครับ ได้ทองคำไปสองเส้น
เส้นละสองบาทนะฮะน้ำหนักทองนะครับ
แล้วก็วิ่งออกจากร้านไปไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนนะครับ

เพื่อนอีกคนก็เป็นผู้ชายติดเครื่องรออยู่หน้าร้าน
แล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป

อยู่ที่ซอยด่านสำโรงซอยย่อยสี่
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายนะฮะหกกุมภาพันธ์

ได้ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับวันนี้ไปตามจับได้แล้วนะครับ
ผู้ที่เข้าไปชิงทองจากร้านแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ชื่อนายสามารถบุญสุขอายุสามสิบปีจับได้ที่ห้องพัก
ที่ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสี่นะฮะ
พร้อมกับจักรยานยนต์แล้วก็แหวนทองคำหนักสองสลึงหนึ่งวง
เงินสดหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาท
แล้วก็ชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุนะฮะ
เหตุบ่ายวันที่หกจับได้ช่วงกลางดึกวันที่เจ็ด

คือนายวสันสวัสดีพุทธาอายุยี่สิบแปด
เป็นเพื่อนของนายสามารถคนที่ติดเครื่องรถจักรยานยนต์รออยู่ข้างนอก
พอนายสามารถได้ทองมาก็ขึ้นมาซ้อนท้ายแล้วก็พากันขี่หลบหนีไป
นายวสันเนี่ยตรวจสอบประวัติแล้วนะครับ
พ้นโทษคดียาเสพติดมานะฮะหลังก่อเหตุ
ไปขึ้นรถโดยสารที่หมอชิดเพื่อจะหลบหนีตั้งใจจะไปกาลสิน
แต่ตำรวจสกัดจับได้ที่โคราชนะฮะ
ของกลางคือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
นี่ฮะก็ถูกนำตัวมาดำเนินคดีที่สพสำโรงเหนือนะครับ
ทั้งคู่เลยนะฮะพาไปทำแผนด้วยเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับ
ตั้งแต่ในร้านทองที่ก่อเหตุจุดที่ได้ทองมาทำทีเป็นขอดูทอง
เอาทองมาวิ่งออกมาขึ้นรถซ้อนจักรยานยนต์
แล้วก็พากันขี่หลบหนีไป ตัวนายวสันเนี่ย
คนที่ตัวนายสามารถนะฮะคนที่เข้าไปเอาทองเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตัวเองทำงานเป็นเด็กปั๊มในกรุงเทพ
เด็กปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนี่นายสามารถนะครับ
ทีนี้มีปัญหาเรื่องเงินวางแผนที่จะก่อเหตุชิงทองเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก่อนก่อเหตุหนึ่งวัน
โดยขี่จักรยานยนต์จากห้องพักแถวจรรย์สนิทวงศ์
ระเวนหาร้านทองแถวซอยด่านสำโลง
เพราะว่าเคยพักอยู่แถวนี้ แต่หลังจากมาดูลาดเหลาแล้วเนี่ย
คิดว่าไม่น่าจะก่อเหตุลำพังได้ก็เลยไปชวนนายวสันนะที่รู้จักกันนะครับ
ว่าเดี๋ยวได้ทองมาเนี่ยจะแบ่งกันถึงเอาไปสองเส้น ก็ได้มาสองเส้น
ก็แบ่งกันคนละเส้นแล้วแยกย้ายกันหลบหนีนายสามารถเอาทองไปขาย
แล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายแล้วไปซื้อแหวนทองสองสลึงเอาไว้วงหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ถูกจับนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีกันต่อ แม่นี่เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดนายวสันต์ ค่ะ
เพื่อนมาชวนแทนที่จะห้ามเพื่อน ไปด้วยเลยบอก เดี๋ยวไปขี่ จักรยานยนต์เดี๋ยวรออยู่เลยนะคะ ร่วมกัน ก่อเหตุ

กลายเป็นร่วมกันก่อเหตุซะอย่างนั้นนะคะ